ตอนนี้มาดูที่จังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนนะครับ
กรุโบราณจำนวนมากนะครับฝังอยู่ใต้กำแพงวัดโบราณ
คุณบอกที่บ้านไปดูนะนะครับเพราะว่าเป็นพระหายากแบบนี้นะฮะ
เป็นในพื้นที่ตำบลกุฎลาศอำเภอเมืองอุบลราชธานี

ตอนนี้ชาวบ้านเขาพากันไปจุดทูปกราบไหว้พระกรุโบราณกว่า สองพัน องค์
หลังจากที่ขุดพบแล้วก็นำไปเก็บรักษาไว้

จากการที่กรรมการหมู่บ้านไปปรับที่ดินสาธารณะในหมู่บ้าน
แล้วกลับว่าพบพระกรุโบราณดังกล่าว

การพบพระครูโบราณเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะนะครับ
เพราะว่าถือว่าในสมัยก่อนอาจจะมีการฝังพระ
ฝังสิ่งของมีค่าไว้หรือว่าถ้าตามวัด
จะมีการฝังไว้ใต้โบสถ์ก็จะเป็นกรุพระแบบนี้
โดยนายสุพิษสนุกพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลกุฎลาศ
บอกว่าทางคณะกรรมการชุมชนได้มีมติการใช้เงินในโครงการ
ล้านบาทในการทำสวนสาธารณะในหมู่บ้าน
จึงได้ดำเนินการนำรถแบ็คโฮล
แล้วก็รถไถเข้าไปปรับพื้นที่สาธารณะนะคุณ
ซึ่งก็มีตำนานเล่าขานกันมาว่าวัดประจำหมู่บ้านชื่อว่าวัดเหนือ
แต่ไม่มีใครสามารถยืนยันว่าตั้งอยู่ตรงไหน

ปรากฏเขาก็เลยบอกเอ๊ะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าตรงนี้จริงแล้วเป็นพื้นที่ที่มีจุดประสงค์
ในการที่จะทำสวนสาธารณะในการปรับปรุงพื้นที่ปกติ
ไม่ได้คิดว่าจะมีการขุดกรุพระแต่อย่างใดนะครับ
แต่ปรากฏว่าขุดไปขุดมาปรับพื้นที่ไปมา
บริเวณด้านทิศตะวันออกก็พบกำแพงดินโบดโบราณ
เมื่อขุดลงไปอีกประมาณสองเมตร
พบหายโบราณ ห้า ใบ แยกเป็นใส่กระดูก สาม ใบ
แล้วก็มีพระเนื้อว่านหนึ่งใบและพระเนื้อเงินหนึ่งใบ
เมื่อกี้เห็นชาวบ้านเขาโชว์พระ

โดยนายสุพินยังบอกว่าสำหรับพระที่พบในครั้งนี้เนี่ย

แต่จากเซียนพระที่มาดูคาดว่าอาจจะมีอายุถึงพันปีนะคุณ
ซึ่งก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบแล้วก็นำไปเก็บรักษาดูแลไว้
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ด้วย
เด็กก็ขุดใหญ่เลยลูกเจอไหมลูก
แต่ที่แน่เจอแล้วนะครับแล้วอายุมาก

แล้วก็สมบูรณ์ด้วย องค์สมบูรณ์ดูสิ ใช่ค่ะ
ภาพค่อนข้างสมบูรณ์ศิลปะเหมือนศิลปะทางลาวนะคะ

จากกรุที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งกรุนะครับ
พบเช่นกันค่ะที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
เป็นกรุที่อยู่บนหลังคาพระวิหารค่ะ
ซึ่งหลังจากที่แตกลงมานะคะเป็นวัดแห่งหนึ่ง

เพราะว่าไปพบพระซุ้มกอรวมทั้งพระนางพญาพิมพ์ใหญ่
ร่วมสองร้อยองค์เลยนะคะนี่จากภาพเลยนะคะ

หลังจากที่พบพระเครื่องอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
จำนวนมากบนหลังคา วิหารวัด สุกุนาราม
หรือว่าวัดนกในอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ขณะที่กำลังบูรณปฏิสังขรบริเวณหลังคาของโบสถ์นะคะ
พบพระเครื่องซุ้มกอและพระนางพญาพิมพ์ใหญ่
ร่วมสองร้อยองค์ค่ะก็ได้ถูกบรรจุ
อยู่ในกระป๋องนมข้นหล่อทับด้วยปูนอยู่บนหลังคา
ขณะที่ช่างกำลังเข้าซ่อมแซมนะคะ
นำปูนที่โบกทับกระเบื้องทิ้งลงมาด้านล่าง
กระทั่งปูนขนาดใหญ่ที่ทิ้งลงมานะคะแตกกระจาย
พบว่ามีกระป๋องนมค่ะที่บรรจุพระเครื่องไว้ภายใน
ก็นำไปให้เจ้าอาวาสนะคะรวมทั้งกรรมการวัดนั้น
ช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบนะคะ
ด้านพระครูใบดีกาอำพรวรธรรมโมนะคะเป็นเจ้าอาวาสของวัดบอกว่า
พระที่พบคาดว่าน่าจะเป็นกลอุบายของคนสมัยก่อน
เมื่อช่วงของการสร้างวิหารนะคะที่จะนำพระเครื่อง
บรรจุไว้บนหลังคาเพื่อที่จะเป็นทุนทรัพย์
ในการบูรณวัดหลังจากนั้นนะคะเมื่อที่วัดนั้นมีสภาพทรุดโทรม
และครั้งนี้วิหารของวัดที่เก่าแก่เกิดการชำรุดหลังคารั่วค่ะ
ทางวัดก็จึงได้บูรณะแล้วก็นำพระเครื่องดังกล่าว
ได้พบพระเครื่องดังกล่าวนะคะ
นายรุ่งศักดิ์จันขจรกรรมการวัดบอกว่า
พระที่พบครั้งนี้คาดว่าความเก่าแก่น่าจะเกินหนึ่งร้อยปีค่ะ
ดูจากเนื้อที่คราบของกรุนะคะ
ถือว่าวัดก็จะได้มีทุนทรัพย์ในการก่อสร้างวิหารครั้งนี้ต่อไปนะคะ
ก็ต้องมาตรวจสอบกันดูนะคะว่าจริงแล้วอายุเท่าไหร่
เพราะว่าจากสิ่งที่บรรจุเป็นกระป๋องนม
หรือว่าเป็นไม่แน่ใจว่าเป็นกระป๋องนมจริง

หรือว่าเป็นกระป๋องนมยุคใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องดู
ใช่ค่ะก็เลยต้องตรวจสอบว่าเพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าที่คาดการณ์กันไว้
อายุหนึ่งร้อยปีเนี่ยจะหนึ่งร้อยจริงหรือเปล่า
แล้วก็ต้องดูว่าใครไปเก็บไว้ในนั้นหรือว่าอย่างไร